ระบุผลการตรวจสอบกรณีที่ใช้งบกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเดินทางไป ที่ฮาวาย ค่ะ
การประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐเนี่ยบอกว่า

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั้นก็บอกว่า
ถ้าหากว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์อยากจะให้ชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติม
ให้มาพบส่วนตัวเดี๋ยวจะชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
พูดถึงกรณีการเช่าเหมาลำเครื่องบิน
เพื่อประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนสหรัฐ
มลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับคณะ
โดยใช้งบกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งก็มีผู้ที่ตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อสังเกต
ว่าเป็นความพยายามจากฝ่ายการเมืองที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับ

เช่นนั้นก็จะกลายเป็นการเล่นการเมืองของรัฐบาลเองครับ
จริงก็ดิฉันมองว่าหน้าที่ของรัฐบาล

ต้องมีหน้าที่ชี้แจงข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนนะคะ
ว่าพี่น้องประชาชนสงสัยประเด็นไหน
ก็ชี้แจงให้เกิดความชัดเจนดีกว่าการโยนไปโยนมานะคะ
เพราะระยะการโยนไปโยนมาก็เท่ากับว่ารัฐบาลนี้

ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้น
ก็พูดถึงการแสดงความเห็นของนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับ

ให้มาพบส่วนตัวเพื่อชี้แจงรายละเอียดด้วยครับ
เขาชี้แจงจนไม่รู้ต้องกี่ชี้แจงแล้วไม่ได้

เปล่า คุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ ก็เขามาหา

ตัว แล้ว ถ้าผมบอกให้เขาชี้แจง
มึงอะเฮ้ยพูดลงเรื่อง ไอ้คำถามคำถามเพื่อให้คนตีกันอย่างนี้แหละไม่มีไม่ฝากหรอก
ไม่เชื่อ ไม่ไม่จริงไปเรียกมาเอาเชื่อนะ ไม่ ไม่ ไม่มี ใครที่ ที่ ศาลค่ะ ท่านที่ศาล
เมื่อเช้าท่านยิ่งลักษณ์ไปขึ้นศาลค่ะ ไปไหนก็ไป ด้านนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะครับ

แถลงผลการตรวจสอบในประเด็นดังกล่าว
เบื้องต้นไม่พบการทุจริตค่าใช้จ่าย

โดยประมาณนะครับโดยเห็นว่าเป็นไปตาม

และภาคธุรกิจเดินทางไปด้วยครับ

รัฐบาลไหนก็แล้วแต่
บินไทยทุกครั้งก็จะใช้สูตร
เดียวกันนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐาน

ลักษณะประหยัดนะครับคือเขาเช่าเหมาลำ
แล้วก็ถ้าเราดูตามรายชื่อที่ไปเนี่ยมันก็มีบุคคลระดับถือว่าอยู่ในชั้นแนวหน้าของเรียกว่ากลุ่ม
อยู่ในแนวหน้าของ บุคลากรทางด้านความมั่นคงของไทยเราอยู่นอกจากท่านรัฐมนตรีแล้วก็มีรองลงมาอีกเนี่ยก็จะมี
ก็มีแค่เก้าท่านเท่านั้นเองนะที่ได้ชิมถ้าไม่ชอบก็ไม่รู้ว่าเม็ดดำๆคืออะไรนะฮะ
บางคนไม่รู้ด้วยนะแล้วก็ยืนยันในในในตารางอะไรไม่มีชมรัศมีอะไรไม่มีแน่นอน
คือโชว์ได้แต่ว่าโชว์ควรโชว์หรือเปล่าเพราะว่าเป็นบุคลากรทางด้านความมั่นคง
อย่างที่ผมบอกว่ากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาไม่ได้หมายถึงว่าเราสามารถฟุ่มเฟือยได้
แต่หมายถึงว่าจ่ายเงินไปให้การบินไทยเท่าไหร่สตงตามไปตรวจได้

บอกด้วยว่าหลังจากนี้จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินวินิจฉัยอีกครั้ง
เพื่อความโปร่งใสและป้องกันข้อคอรหาในการตรวจสอบครับ